ส่วนนักกีฬานะครับนักกีฬาที่ตอนนี้เนี่ยหลายๆคน

เพราะว่าไม่สามารถที่จะออกไปฝึกซ้อมกีฬาได้นะครับ

แต่ว่าก็ได้มีการฝึกซ้อมฟิตร่างกายตลอดเวลานะครับ
มีส่งคลิปมาให้เราด้วยนะครับ
ผมสำหรับพิมพิชยากกรำนี่ให้เห็นกันเลยว่าอยู่ที่บุรีรัมย์
อยู่บ้านจริงนะเดินทางกลับที่อำเภอสังขระจังหวัดบุรีรำนะคะ
หยุดพักการแข่งขันไปนะคะ
และ พิมพิชยาก็บอกด้วยว่ากักตัวครบ สิบสี่ วันตามกำหนดแล้วนะ
แต่ว่าในระหว่างนั้นก็ยังคงรักษาสมรรถภาพของร่างกายเอาไว้
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขัน
ซึ่งโปรแกรมที่เธอเอาไว้ฟิตซ้อมร่างกายของตัวเอง

แล้วเขายังฝากถึงคนไทยทั้งประเทศ
ด้วยว่าให้ออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพของตัวเอง
ให้แข็งแรงตลอดเวลาค่ะ ครับ ค่ะ
ช่วงนี้บีมก็กลับมาอยู่บ้านที่บุรีรัมย์นะคะ
แล้วก็ยังไม่ลืมที่จะรักษาสมรรถภาพ

ก็อยากฝากถึงพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ

แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ
แล้วก็ฝากถึงวงการแพทย์ด้วยนะคะ
สู้ๆค่ะ พวกเราเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ที่ชูสองนิ้วให้แฟนๆของเรานะครับ
ขณะที่สมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยครับ
ก็ได้กำหนดวันแข่งขันใหม่ของศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก
ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม
และ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคมนะครับ

ตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลครับ
หากการลดระยะห่างทางสังคมกลับเข้าสู่ภาวะปกติเนี่ย
ฝ่ายจัดจะเชิญตัวแทนสโมสรมาประชุม
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับ